สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือพรรคเล็กนะครับ ก็คงจะต้องมีการบางส่วนก็อาจจะยุบรวม เพื่อลงเลือกตั้ง
บางส่วนก็ไม่ยุบรวมกับใคร ลงเลือกตั้งต่อไป บางส่วนหลังเลือกตั้งเสร็จก็อาจจะสูญพันธุ์
โอกาสที่เพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลก็สูงกว่า
ยกเว้นมีกลยุทธ์พิเศษ

สร้างเครือข่ายนะฮะอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์แนวโน้ม ล่วงหน้านะครับ สรุปว่าตอนนี้สงครามจบแล้วฮะ

วันนี้เปิดเริ่มต้นสัปดาห์มาขอคุยเรื่องการเมืองกันหน่อยนะฮะ
การเมืองไทยนับจากนี้ไปแน่นอนว่าสัญญาณของการเลือกตั้งสอสอในปีหน้าเนี่ย
ยังไงมีการเลือกตั้งแน่จะช้าจะเร็วเท่านั้นนะครับ
ถ้ายุบสภาก่อนก็เร็วหน่อยถ้าไม่ยุบสภา ช้าที่สุดเนี่ย
ปลายมีนาหมดวาระของสภาชุดนี้ ต้นพฤษภาหกหกมีการเลือกตั้งสสแน่
และกติกาจะเปลี่ยนไปนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งไฟเขียวนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งต่างๆแน่นอนว่าการเลือกตั้งปีหกหก
เราจะใช้บัตรเลือกตั้งสอสอสองใบ ใบหนึ่งคือแบบแบ่งเขตนะฮะ
มีอยู่สี่ร้อยคนนะครับสี่ร้อยเขตนะครับอีกใบหนึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์จะแยกใบมาเลย
เราใช้บัตรสองใบนะฮะ ใบปาร์ตี้ลิสต์สสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยคนเนี่ย
สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยแล้วว่าให้ใช้สูตรหารร้อย
ว่ากันว่าสูตรหารร้อยเนี่ยจากการประเมิน จะทำให้พักใหญ่ จะได้เปรียบพักเล็ก แทบจะศูนย์พัน
เพราะว่าคะแนนของสอสอปาร์ตี้ลิสต์เมื่อหารร้อยมาแล้ว
สสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน อาจต้องใช้คะแนนถึง สามแสนคะแนน
จากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเราจะเห็นว่ามีพรรคเล็กที่มีสสหนึ่งคนสองคนอยู่สิบกว่าพรรค
สสคนหนึ่งก็เป็นคะแนนในระบบจัดสรรปันส่วนผสมนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุยกับหัวหน้าพักการเมืองที่เป็นพักเล็กในสภาณขณะนี้หน่อย
การเลือกตั้งครั้งหน้าเขามองยังไงกันจะปรับตัวจะสู้ไม่สู้จะอะไรยังไงกัน
สองท่านครับแขกรับเชิญของผมที่เปิดปากกับภาคภูมิในวันนี้นะครับ
ท่านแรกนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่
และอีกท่านคุณมงคลกิจสุขสินธรานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่หมอ
สวัสดีครับ ตกลงสูตรหารร้อย ช่วยประเมินให้หน่อยฮะ เมื่อกี้คุณหมอระวีบอก นับศพทหารได้แล้วเหรอ มันยังไงฮะ
คืออย่างนี้ฮะเราพยายามต่อสู้ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือรัฐธรรมนูญหกสิบมีเจตนารมณ์อยู่สามข้อคือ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

ประมาณสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตอนหกสองเนี่ยมีอยู่กี่พักนะ
พักละหนึ่งเสียง อ่าพักละหนึ่งเสียงมีทั้งหมดสิบสามพัก
สิบสามพรรค สองเสียงมีหนึ่งพรรคแล้วก็สามเสียงมีสองพรรค
แล้วก็ห้าเสียงมีสองพรรค ครับผม อ่า คือเอาผมผมขอให้ประเมินตัวเลขก่อนดีกว่า
ถ้าใช้สูตรหารร้อย ถ้านั่นเท่ากับว่าสสเขตสี่ร้อยคนเนี่ย
อันนี้เขาเขตก็เป็นคะแนนของเขตเข้าไปเลย อ่าไม่เกี่ยวกัน
คนละส่วนกัน บัตรใบเดียวครับ ปีหกสองเราใช้บัตรใบเดียว
หนึ่งร้อยคนโดยใช้สูตรหนึ่งร้อยหาร ใช่ไหม ประเมินกันว่าคะแนนสส
ขึ้นอยู่กับว่าผู้มีสิทธิ์มามาลงคะแนนเยอะมากมากหรือน้อย
แต่ครั้งนี้มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่รับหลักการเรื่องเรื่องบัตรสองใบแล้วก็หารหนึ่งร้อยเนี่ย
คือตัวผมเองเนี่ยผมก็ผมก็ชอบบัตรสองใบนะ ถ้าชอบที่สุดก็ต้องสองใบแบบหารห้าร้อยถูกป่ะ
อันนั้นแสนกว่าคะแนนแต่อันนี้เพลินว่าสารรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วยังไงก็สามแสนกว่า
สามแสนห้าก็เราก็ต้องยอมรับตามกติกาแต่ข้อดีของมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อดีของมัน
ยังไง เพราะว่าข้อข้อเสียของครั้งที่แล้วคือพรรคเล็กเนี่ยมีเสบียงน้อยมีกำลังน้อย
ส่งผู้สมัครก็ส่งได้ไม่ไหวเพราะว่าแค่ค่าสมัครก็อ่านแล้วถูกป่ะ
คราวที่แล้วคือถ้า คุณส่งเขตเยอะคุณถึงจะได้คะแนนเยอะแล้วเอามาหารปฏิริส มันบังคับ
เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยใบเดียวเนี่ยเลือกสามอย่างหนึ่งนายกสองสสบัญชีรายชื่อสามสสเขต
เวลาเขาซื้อเขาซื้อกันที่สอสอเขต เพราะฉะนั้นเวลาเขาซื้อสอสอเขตปุ๊บเขาจะได้เลือกนายกด้วย
เขาจะได้บัญชีรายชื่อด้วยไปพร้อมๆกัน อ่า
แต่คราวนี้มันดีอย่างคือครั้งที่แล้วเนี่ยถูกบีบด้วยการ ต้องส่งสสเขตทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเขต
ยิ่งส่งเยอะได้คะแนนเยอะ มันไม่ใช่มันคือมันต้องไปแย่งคะแนนกับคะแนนซื้ออีกไง
แต่คราวนี้มันดีตรงที่ว่า มันคนละใบและคนละเบอร์ แล้วก็อันหนึงเลือกสสบัญชีรายชื่ออันหนึงเลือกสสเขต
เวลาสสเขตเนี่ยสามหมื่นคะแนนก็ชนะกันแล้ว
แต่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยสามแสนหกอย่างเงี้ยกว่าจะชนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเวลาสสเขตเวลาลงหาเสียงเขาก็คงหาเสียงให้เฉพาะตัวเขาเองเพราะมันคนละหมายเลขกับพรรค มันหาลำบากแล้วอีกอย่างถ้าเป็นคนคนชนบทเนี่ยเขาจำไม่ได้หรอก
แต่ปาร์ตี้ลิสต์จะเบอร์เดียวกันทั่วประเทศ ใช่ไหม ครับ ทั่วทั่วประเทศครับ ทั่วประเทศมันก็จะง่ายแล้วอย่าง เราเขาไม่บังคับส่งเขตด้วย ส่งแค่เขตเดียวพอ อย่างนี้เป็นต้น อ๋อคือถ้าถ้าพลังธรรมใหม่หรือว่าไทยศรีวิไลส่งสสเขตเดียว เขต ไหนก็ได้ แต่บัตรบัญชีรายชื่อ ส่งสสเขต เดียว ใช่ใช่

คะแนนเขตเอ้ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย

เพราะคุณมีบัญชีรายชื่อทั้งประเทศ
ผมเทียบคะแนนจากพรรคประชาธิปไตยใหม่แล้วกัน

ได้หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกว่ากว่า
แล้วพอมา สองใบใช่สองใบสองใบแล้วก็แบบนี้เลย ปีห้าสี่ก็สองใบนะ
๔เท่า
ปีหกสองเนี่ยประชาธิปไตยใหม่คะแนนลดไปสี่เท่า ไม่ เพราะเขาส่งเขตได้ไม่เยอะ

แล้วแต่ตอนนี้คะแนนมันหายไปประมาณสี่เท่า
ก็อย่าลืมว่ามันมันต้องเลือกทั้งบัญชีรายชื่อ

เวลาเขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อเขตใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้คะแนนเขาลดไปสี่เท่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยพักเล็กอาจจะคะแนนเพิ่มมากขึ้นก็ได้
ก็โดยส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยแล้วจะเพิ่มขึ้นประมาณสี่เท่า

แต่มันจะไปพอสำหรับการหารพอไหม

อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างผมเทียบพักผมใช่ป่ะ

ปีหกสองเนี่ยผมส่งสองร้อยยี่สิบเขตด้วยกัน
ผมได้หกหมื่นห้าร้อยกว่าคะแนน

ถ้าส่งสามร้อยห้าสิบเขตเพราะคะแนนมันจะเท่ากันหมด
ก็จะได้ประมาณเกือบเกือบแสนประมาณแสนหนึ่ง
จากพรรคประชาธิปไตยใหม่เมื่อปีห้าสี่เนี่ย
ก็จะได้ประมาณเกือบสี่แสน อืมอ่านั้น

ณวันที่ยังไม่ได้ทำงานเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ณปีหกสองวันที่ยี่สิบสี่มีนาสองห้า
แต่ณวันนี้ผมก็ทำผลงานมาพอสมควร
ในหลายเรื่องด้วยกันซึ่งก็มีหลายบทบาทด้วยกันซึ่ง
ซึ่งที่ผมได้เปรียบคือผมมาอยู่ฝ่ายค้านตั้งเกือบสามปี
เดี๋ยวผมจะมาถามต่อว่าแล้วจะประเมินว่าจะได้เท่าไหร่อย่างไร
แต่ว่าคุณมงคลกิจเนี่ยทางไทยศรีวิรัยคาดว่าต้องใช้สักสามแสนคะแนน

คือหมายถึงเต็มคนเต็มคน
แต่มันจะมีเศษบางอาจจะเหลือแบบเศษสามคนอย่างนี้
เศษสามคนอาจจะประมาณสองแสนกว่าหรือสามแสนอะไรประมาณนี้ที่พอจะได้

แต่ทีนี้คุณหมอระวีพลังธรรมใหม่คิดว่าสอสอหนึ่งคนของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
ในการเลือกตั้งปีหกหกต้องใช้คะแนนเท่าไหร่เอ่อ
อย่างนี้นะฮะคะแนนเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะฮะปีหกสองเนี่ย
มีคนมาใช้สิทธิ์สี่สิบล้าน แต่ว่าบัตรดีเนี่ยมันก็เหลือประมาณเกือบสามสิบหกล้าน
ครับคราวหน้าเนี่ยมันถัดมาอีกสี่ปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคะแนนคนที่มาเลือกตั้งเนี่ย
น่าจะสี่สิบล้าน ประมาณคร่าวๆนะแล้วบัตรดีอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ล้านบัตรดีนะฮะ
ดังนั้นหนึ่งสสบัญชีรายชื่อเนี่ยคราวหน้าเนี่ยประมาณ สามแสนเจ็ด ถึง สามแสน
ก็ตรงกัน แต่ไม่ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าสี่ปีมาแล้วเนี่ย
เด็กเกิดใหม่ใช่ป่ะ ปีละประมาณห้าแสนคน อ่า
แต่ของผมนับคนตายด้วยว่าคนแก่มีเยอะตายปีละประมาณหกแสน ก็ลบไป
ลบออกไปมันก็จะเท่าเท่าเดิม ก็หมายว่าตัวเลขโดยเฉลี่ยประมาณสามแสน
แต่ว่า เวลาเลือกตั้งจริง คะแนนสสบัญชีชื่อหนึ่ง หนึ่งร้อยคนเนี่ย
มันจะมีพักเล็กที่คะแนนจะไม่ถึงเกณฑ์ แต่เวลาคิดคำนวณในร้อยคน
เขาเอาคะแนนทุกพักไม่ว่าจะได้หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแสนนึงเนี่ย
แต่ไม่ได้สอสอมาคิดเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณสอสอเต็มของพรรคใหญ่
มันจะได้ไม่ครบร้อยมันจะเหลือเศษ ประมาณห้าพักบวกลบ
นั้นก็มีการปัดเศษห้าคนสุดท้ายป่ะอ่าประมาณห้าห้าคนสุดท้ายซึ่งจะปัดเศษ
เขาเอาจุดทศนิยมของพักใหญ่และพักเล็กทั้งหมดมาปัด
ดังนั้นผมว่าจากจากการประเมินตรงนี้นะฮะ พรรคเล็กที่จะมีเสียงเดียว คราวหน้าเนี่ย
ก็น่าจะไม่ถึงห้าพรรคไม่น่าจะไม่ถึงห้าพรรค
จากสิบสามพรรคเมื่อปีหกสอง จะลดเหลือประมาณห้าพรรค
ปีหกหกน่าจะเหลือประมาณห้าพัก
คุณมงคลกิจบอกเหลือแค่สามพักคุณหมอระวีบอกเหลือห้าพัก
ประมาณประมาณ ไม่เกินห้าพัก ไม่เกินห้าพัก

คะแนนปัดเศษคะแนนเต็มมันประมาณสามแสนเจ็ดสามแสนแปดแต่ว่า
พักที่ได้ประมาณสักสองแสนเจ็ดเกือบสามแสนเนี่ย
ก็อาจจะติดเป็นที่สุดท้ายมาได้ อันนี้จะมีการปฏิเสธนะฮะ
แล้วข้อข้อต่อไปก็คือที่เราบอกว่าพรรคเล็ก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะ
พันเพราะว่าอันนี้เราพูดถึงทั้งพักเล็กในสภาและพักนอกสภา
เพราะมีอยู่แปดสิบกว่าพักครับ แปดสิบกว่าพรรค แปดสิบกว่าพรรค
เพราะฉะนั้นพักเล็กที่หนึ่งก็คือสู้ไม่ไหว
ก็หยุดสู้เลย ก็อาจจะยุบพรรคต่อไปหรือว่าทิ้งพรรค ไว้ก่อน อ่า
แต่แต่ไม่แต่ไม่ลงสู้ ต่อไปคือบางพรรคอาจจะสู้ต่อ

แต่ว่ายังไงก็ไม่มีทางจะได้สามสี่แสนคะแนน
เพราะมันการจะได้สามสี่แสนเนี่ยขนาดผมกับเต้ซึ่งก็มี
เราได้ออกสื่ออยู่บ่อยเนาะมีชื่อเสียงอยู่ในระดับ

เรายังไม่มั่นใจเลยว่าเราจะผ่านแน่นอนไหม

ครับผมเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาถาม

ไทยศรีวิรัยพลังธรรมใหม่ สู้ไม่สู้
ถ้าสู้จะสู้ยังไงอ่าจะสู้ยังไงนะเห็นคุณหมอระวีแบบเริ่มชวนแล้ว
ควบรวมกันไหมเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะการเมืองไทยการเลือกตั้งปีหกหกนะครับ
บัตรสองใบนะฮะเขตกับปาร์ตี้ลิสต์นะครับโดยไม่มีแล้วนะแบบอั้นๆจัดสรรปันส่วนผสมที่แบบได้เขตเท่านี้แล้ว
คุณจะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์อะไรเพิ่มอีกปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยคนเนี่ยไปหารกันเองเลยในส่วนของปาร์ตี้ลิสต์
เมื่อสักครู่ก็ไล่ไปแล้วประเมินว่าต้องใช้อย่างน้อยก็สักสามแสนกว่าเกือบสี่แสนสำหรับสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนนะฮะ
ที่เรา มีเป็นพันธมิตรด้วยเนี่ยสามารถเสนอกฎหมายได้
เสมอสามารถเสนอแก้กฎหมายในสิ่งที่ประชาชนต้องการ
ผมก็เสนอได้ทุกอันนะเสนอได้ทุกอันไม่ว่าจะเป็นเรื่องยกยกเว้นส่วนแบ่งค่าปรับจราจรอย่างเงี้ย
อ่ายกเลิกยกเลิกเลยครับแล้วก็ทำให้ค่าปรับมันน้อยลงเหลือแค่ห้าร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้น

ไม่คิดนโยบายไปแล้วแล้วก็เสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติไปแล้วพี่หมอก็เซ็นด้วย
หมอก็เซ็นด้วยอย่างพระราชบัญญัติสืบสวนคดีอาญารัฐบาลค้างเอาไว้
ค้างเอาไว้ผมก็เสนอเข้าสภาเรียบร้อยแล้ว
พระราชบัญญัติสำนักงานทนายรัฐผมก็เสนอเข้าสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำให้ยุติธรรมมันเท่าเทียม
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังใกล้เลือกตั้งผมชวนมาคุยเรื่องนโยบาย
ประมาณยี่สิบ ปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็เน้นเรื่องนโยบายเป็นหลักที่เหลือเน้นเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ทั่ว ประเทศ
ขายนโยบายเป็นหลัก ขายนโยบายขายสมองไม่ซื้อเสียง
เขตนี่เน้นไหม เน้นไหมเหรอก็ให้คือต้องหาคนที่เขาเคยเป็นการเมือง
การเมืองท้องถิ่นแล้วก็อยู่ติดพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลา
กรุงเทพก็จะมีสิทธิ์คือถ้าจะให้ดีต้องเป็นเขต
เขตกรุงเทพชั้นใน เพราะว่าเขตกรุงเทพชั้นในจะซื้อเสียงน้อย อืม
แล้วก็ในเขตเขตเมืองใหญ่ๆในเขตเมืองที่เป็นคนที่เป็นปัญญาชนเยอะ
ที่แบบซื้อเสียงน้อยน้อยอะคือคือยังไงต้องซื้อเสียงเหรอ?
คือโดยโดยหมายถึงว่าคือซื้อเสียงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยหลายหลายพรรคเนี่ย
ประมาณสักประมาณสามเปอร์เซ็นต์ของพรรคการเมืองทั้งหมดซื้อเสียง
แล้วจะชนะจะแพ้กันไม่ได้หมายความว่าคนซื้อจะชนะนะ
คนซื้ออาจจะแพ้ก็ได้ เพียงแต่ว่ามันต้องมีคะแนนบริสุทธิ์คะแนนไม่บริสุทธิ์

ใช้นโยบายแล้วก็นโยบายเขตน้อยหน่อย เขตน้อยหน่อย
พักเดียวไปเองคนเดียว ก็ไปเองคนเดียว

เราก็สู้ของเราต่อ เดี๋ยวจะมาถามว่าคาดว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง ครับผม
ครับผมเอาทางพลังธรรมใหม่ก่อนคุณหมอไป ต่อไหม ทาง พลังธรรมใหม่ก็คือ
หลักการก็คล้ายๆกันเพราะจริงๆเราก็ได้แลกเปลี่ยนกันอยู่ในสภานะฮะ ครับ
คือหลักการคือสมัยหน้าที่เราสู้เนี่ยอันแรกคือสสบัญชีรายชื่อกับสสเขต
พลังธรรมก็จะเลือกสอสอเขตเฉพาะคนที่มีความพร้อม นะฮะ
ก็อาจจะเขตสองเขตสามเขตหรืออาจจะยี่สิบเขตแล้วแต่เราสุดท้ายเราจะได้กี่คน
ส่งเขตไม่เยอะ ส่งเขตไม่เยอะเพราะว่าส่งเขตไปกี่เขตก็แล้วแต่แต่
สอสอบัญชีรายชื่อคะแนนพรรคเนี่ย เราสามารถจะหาได้ทั้งสี่ร้อยเขต
โดยไม่ต้องมีผู้สมัครสสเราเป็นแกนนำเราติดเราติดโปสเตอร์ติด
คัทเอาท์มีรถ ออกหาเสียง มีแกนนำออกไปพูดคุยชวนคนให้มาเลือกเรา
โดยไม่ต้องมีผู้สมัครสอสอได้ ไปทั่วประเทศเลยแต่ว่าเน้นปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ครับเน้น ก็ไปหาเสียงเชิงนโยบาย ยกเว้นจะมีเขตใดที่เรามีความพร้อมจริง
ก็เน้นเขตนั้นที่สู้ที่อาจจะมีโอกาสชนะมาสักเขตหรือสองเขตอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือคือพักเดียวคุณหมอ พลังธรรมใหม่ อันนี้คือพรรคเดียว
แต่เหตุการณ์พลังธรรมใหม่เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มสร้างพรรคเมื่อปีหกศูนย์ ครับ
เราได้กำหนดว่าเราวิเคราะห์สังคมไทยแล้ววิเคราะห์โครงสร้างของรัฐมนูลแล้วว่า
มันไม่เอื้อต่อพรรคเล็ก มันเป็นปัจจุบันสังคมไทยเป็นสังคมธนาธิปไตยใช้แต่เงิน
มันจะเกิดขึ้นในสมัยพรรคพลังธรรมใหม่ไอ้พรรคพลังธรรมเดิม
ที่กระแสมาแบบกรุงเทพกวาดเกือบทั้งทั้งกรุงเทพ
หรือคุณอภิษฎคนเดียว หรือพรรคก้าวไกล
การเลือกตั้งเนี่ยกรกตให้ใช้สอสอหนึ่งคนคือล้านห้าใช่ไหม

คุณหมอระวีกำลังจะบอกว่า คือยังไงมันไม่มีทาง

พูดง่าย คือใช้เงินอะไรคือซื้อเสียงหรือที่คุณมงคลกิจบอกว่ามันต้องมีการซื้อเสียง

ซื้อเสียง เมื่อกี้คุณมงคลกิจบอกมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ

การเมืองสามเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อเสียงสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
จากร้อยพักไงจากร้อยพัก
ใช่แต่ว่า ร้อยพักมีสามพักซื้อเสียงเนี่ยเหรอ

แต่ รู้เขาก็ต้องไปจับสิ
คือบางทีเขาอาจจะติดพักกลางวัน พักกลางวันไม่ว่าง

แต่ของคุณหมอระวีบอกว่าต่อคนเป็นคน

ไม่ใช่ซื้อทุกคนแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อเสียง

เป็นหน้าที่กรตต้องไปทำงานเอง
ก็เลยมองว่าพักเล็กสู้ยากสู้ลำบาก

อย่าว่าแต่พักเล็กพักขนาดกลาง
ถ้าเงินไม่เงินไม่พอก็ชักจะเสียวเหมือนกัน

อันนี้ก็คือว่าแนวทางของพักเรา
แต่ด้วยกันเมื่อเรากำหนดปีหกศูนย์เนี่ย
เราได้บอกว่าพอสังคมมันแบบนี้
สำหรับพักเล็กที่ไม่ได้ซื้อเสียง
ที่จะหาตั้งหาเสียงโดยคะแนนสุจริตจริงๆ

เราก็คิดว่าจะรวมแบบไหนดี

น่าจะรวมแบบพักอัมโน่ของมาเลเซีย

แต่ในปีหกสองเราไม่ประสบผลเร็จ
เพราะว่าระบบหาร๕๐๐
แต่ละพักก็คิดว่าฉันอาจจะหาได้นะ

แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป

เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพอมันชัดว่าหารร้อยแล้ว
เนี่ยแม้ทั้งพักเปิดใหม่นะครับ
กระทั่งพรรคเปิดใหม่เหมือนพรรคไทยสร้างไทย

เขายังเหมือนมีข่าวว่าเขาจะต้องไปรวมกันเลย

ดังนั้นพลังธรรมเราก็มีการกำหนดว่า
จริงผมได้ติดต่อประมาณยี่สิบพักแล้วฮะ
แต่การตกลงมันตกลงไม่ได้ครับ
ต้องรอกระทั่งว่าชัดเจนว่าหารร้อยแล้ว

ก็จะมีคำตอบว่ามีพรรคใดที่จะมา

แต่รวมแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ

พักที่ไม่มีสอสอในสภา
กับพรรคที่อยู่นอกสภา
แล้วพักที่ที่อยู่ในสภาก็พักพักเล็กเหมือนกัน

ไทยศรีวิรัยกับเราอาจจะมีความคิดบางส่วนที่เหมือนกัน

เราต้องรวมพักที่มีอุดมการใกล้เคียงกัน

แล้วครับว่ามาเป็นหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่ไหม

คือพี่หมอเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นคนเป็นคนมีความรู้

ดีกว่านักการเมืองหลายคนที่ผมรู้จักเยอะ

ก็หมายถึงว่ามีคุณสมบัติครบไง มีความรู้มีความสามารถก็ครบไง

ไม่จำเป็นต้องมาชวนคุณมงคลกิจให้ไปเป็นหัวหน้าพักใช่ไหม อันนี้
คุณมงคลกิจเนี่ยคาดว่าน่าจะรอดในเลือกตั้งครั้งหน้า
เพราะฉะนั้นคุณกิจสามารถจะยืนด้วยด้วยตัวเขาเองได้

ทั้งสองพักเนี่ยมีมีเส้นทางในการจะสู้ต่อไปแบบนี้

ตกลงพักพลังธรรมหนึ่งก็คือสู้เองพักเดียว
สองก็คือควบรวมกับพักอื่น
ที่ควบรวมอย่างถูกกฎหมายนะ
ถ้าการควบรวมไม่ประสมเร็จอีกข้อหนึ่งซึ่งพลังธรรมก็มีการคุยกันว่า เราไม่ยุบพรรคเราแน่นอน
แต่ถ้ามีพักใหญ่บางพักที่มาเสนอชวนเรา เราอาจจะไปร่วมแต่เราจะไม่เหมือนกับพักเล็กหลายพักนะครับ
ไปอยู่พักใหญ่แล้วก็คือหายไปเลย เขาเรียกว่าเลิกพรรคเขาเรียกว่าเลิกพรรค
ของเราพักเราจะไม่เลิกแล้วถ้าเราจะไปอยู่พักใด
พรรคจะกำหนดนโยบายหลักสมมุติว่าพรรคพลังธรรมกำหนดนโยบายหลักมา
ข้อที่หนึ่ง วงการสาธารณสุขต้องรับนโยบายหมอประจำตัวทั่วไทย
ภายในสี่ปีพลังธรรมจะทำให้คนไทยทั้งประเทศมีหมอประจำตัวหมด
ถ้าพักนั้นรับนโยบายข้อนี้โอเคสองปฏิรูปพลังงาน
อย่างนี้นะฮะสามอาจจะออกเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ
สมมุติสมมุติเรา ถ้าเขาต้องรับนโยบายเราก่อน
ถ้าไม่รับเราก็ไม่ไป เอาแล้วถ้าไปโดยที่ไม่ยุบพักเดิม ก็คืออย่างนี้
ยังไง คือเราไปเพราะ ระบบพักการเมืองระบบหารร้อยครั้งนี้
มันไม่เอื้อต่อการทำงานของพรรคเล็ก แต่ขณะเดียวกันสภาได้ผ่านมติ
ในการเลือกตั้งข้างหน้านะฮะในปีหกจะมีการลงประชามติ
ตั้งสสรมาร่างรัฐมนูลใหม่ เพราะฉะนั้นในสมัยหน้า
พอเลือกตั้งเสร็จปั๊บก็จะมีสอสรระหว่างที่สภาทำงานเนี่ย
จะมีสอสรมาร่างรัฐนูลใหม่ คือตอนที่เราไปเลือกตั้ง
ไปกาบัตรลงคะแนนเลือกตั้งสอสอปีหกหกครับมันเป็นระบบนี้อยู่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะถามใช่ไหมเขาจะมีบัตร
หรือเขาจะมีช่องให้ถามเพิ่มว่าเห็นด้วยไหมว่าให้มีการแก้ไข
รัฐธรรมนูญ โดยการตั้งสสร รัฐธรรมนูญ โดยการตั้งสสมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพอได้สรมาสรก็จะร่างรัฐมนุนใหม่
ประมาณสองปีครับพอสองปีเสร็จปั๊บมันจะเป็นกฎหมายใหม่
ถ้ากฎหมายใหม่มันเอื้อต่อพักเล็กจะทำงาน ผมก็จะต้องลาออกจากพรรคนั้น
กลับมาอยู่พักเล็กผมตามเดิมกลับมาอยู่พลังธรรมตามเดิม
ก็คือพักพลังธรรมใหม่ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิม
ถ้าเกิดมีพักใหญ่มาชวนแล้วนโยบายไปด้วยกันได้
คุณหมอระวีก็จะลาออกจากพลังธรรมใหม่ก่อน ชั่วคราว
คุณมงคลกิจมีพักใหญ่มาชวนบ้างไหมเนี่ย มีครับมีชวนมานานแล้วฮะ
เยอะไหมกี่พักเพราะว่าเขาก็ขาดขุนพลนะฮะ
ขาดขุนพล ขาดขุนพล ขาดขุนพลเลยเหรอ
อ้าวผมผมก็ ผมก็ได้แสดงฝีมือ ฝีมือในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วหลายรอบ ผมผม มีพรรคไหนบ้างได้ไม่ได้มีพรรคไหน
ป่ะเพราะฉะนั้นผมครบเครื่องอะ

ฝ่ายค้านรัฐบาลพรรคใหม่ ไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าหลายพรรคแล้วกันแต่ แต่บาง พรรคใหญ่
ทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีเราอาจจะไปขัดกับนโยบายในทุนเขาเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาไง เวลาเรา อืม
ผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยอย่างเช่น แฟนคลับของผม เอฟ ซี ของผมแล้วก็ฐานมวลชนที่เขาอยู่กับผมอยู่
เขาชอบความเป็นแบบชนชนแล้วถึงพริกถึงขิง
แล้วก็ เห็นกับประโยชน์เป็นเขาเรียกว่าเห็นกับประโยชน์ประชาชนเป็นสำคัญ
ไม่ได้แบบเห็นกับประโยชน์ของในทุนเจ้าสัวเป็นสำคัญอย่างนี้
ก็เลยไม่ไปอย่างเงี้ย คือถ้าผมไปเนี่ยผมเสนอไม่ได้ไง
เพราะมันต้องขออนุญาตหัวหน้าพักเลขาพักในทุนพัก
อย่างเช่นผมบอกว่าเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการที่ไปขายที่ดินให้กับต่างประเทศต่างชาติอย่างนี้
แล้วเพราะเอิญว่าพักนั้นเนี่ยเขารับเงินของเจ้าสัวมา
ผมจะพูดได้ไงผมก็ต้องถูกไล่ออกจากพักนั้นถูกป่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็พูดไม่ได้ผมพูดแทนประชาชนคนรากย่าไม่ได้เลย
ผมพูดไม่ได้เพราะว่ามันไปกระทบในทุนไง

ก็มาชวนเนี่ยพวกพักในทุนเนี่ยก็มาชวนทั้งนั้นเนี่ย

ก็ชวนหมดแหละเพียงแต่ว่าผมเพราะถ้าชวนปุ๊บก็ต้องห้ามพูดเรื่องนี้นะ

เดี๋ยวไปกระทบเจ้าสัวพลังงานอะไรอย่างเงี้มันก็ไม่ได้ไงถูกป่ะ มัน
มันหลายอย่างอะหรือบางทีไปกระทบเจ้าของพัก ถูกป่ะ
เพราะเรื่องบางเรื่องเจ้าของพักก็ทำไม่ดีอะเราก็เราก็ต้องติติงต้องต้องท้วงติงอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะขาดความเป็นตัวของตัวเองไปแล้วมันก็ขาดลากเง่าที่เราเติบโตมา
ทีนี้จะสู้กันต่อนี่แหละด้วยพักของทั้งสองพักที่จะเดินกันต่อ
แล้วคาดว่าพักของแต่ละท่านเนี่ย จะได้สักกี่ที่นั่ง
ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงนะฮะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมาฟังคำตอบ
ผมขอพักอีกอีกครู่เดียวนะฮะพักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
จะได้สอบถามกันนะครับหลังจากที่ฟังเรื่องราวต่างแล้วทีนี้
ประเมินแล้วเนี่ยด้วยแนวทางต่างที่จะเดินต่อไปของพักเล็กอย่างสองพักของพลังธรรมใหม่กับไทยศรีวิไล
คิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าตั้งเป้าอยากได้สอสอกี่คน
ก็ตั้งเป้าก็คือหนึ่งก็ต้องได้มากกว่าเดิม ไม่น้อยกว่าเดิม

ต้องมากกว่าหนึ่งแล้วก็จะได้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น
แล้วก็มีกำลังในการที่จะเข้าไป คือเป้าหมายของผมคือต้อง ต้องชิงอำนาจรัฐมาให้ได้บางส่วน
เพื่อเอามาทำประโยชน์ให้ได้ให้กับประชาชน

ก็มันหนึ่งตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปมันก็ทำให้ขยับอะไรหลายอย่างได้ด้วยกันเยอะแยะ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยสมมุติถ้าจะเสนอกฎหมายเนี่ยต้องใช้ประชาชนถึงหมื่นสองหมื่นคนด้วยกัน
แต่ถ้าได้สสหนึ่งคนสสมีเพื่อนเยอะก็สามารถเสนอกฎหมายได้หลายๆฉบับด้วยกัน
อันนี้ก็มันก็มีส่วนสำคัญนะ
ที่เราคุยตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยประเมินว่าสสปฏิริษีคนหนึ่งต้องใช้ประมาณสามแสน เตียสามแสนห้าอะสามแสน เท่ากับว่าถ้าอยากได้มากกว่าหนึ่งคนหรือสองคนก็ต้องเจ็ดแสน สามแสนหกสามแสนเจ็ด ครับผม ใช่ครับใช่ครับถ้าสามคนก็ต้องประมาณล้านห้าพันคะแนน
อะไรอย่างเงี้เป็นต้น ถึงไหมคิดว่าถึง ล้านห้าหมื่น
ก็ขึ้นอยู่กับว่านโยบายที่เราให้กับประชาชนไว้

เพราะว่าถ้าต้นทุนต่ำแล้วเราได้อำนาจของประชาชนมาเนี่ย
คือความผูกพันระหว่างประชาชนกับเราไม่ได้มีการซื้อซื้อขายกัน
คือเราก็คือต้องรับใช้เขาตลอดสี่ปี
อะไรที่เป็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องทำทุกอย่าง
แม้เราจะขยับไม่ได้มากแต่เราก็ส่งเสียงทำให้รัฐบาลเนี่ย
เขาปรับปรุงตัวแล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชน
ซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเพราะว่าตอนนี้
มันมีผู้แทนอยู่สองประเภทคือผู้แทนที่เอาตังค์ไปซื้อ

อีกอันหนึ่งคือประชาชนเลือกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แล้วเขาต้องการให้คนนี้เป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเขา
อันนี้คือผมอยากเป็นผู้แทนรัศดรแบบนี้มากกว่าเพราะว่ารู้สึกภูมิใจ
แล้วก็เขาเรียกว่า ก้มเขาเรียกว่าก้มหน้าไม่อายดินเงยหน้าไม่อายฟ้า
แล้วก็เวลาพูดคุยกับใครว่าเราเป็นผู้แทนรัษฎรได้เต็มปากเต็มคำ
โดยที่เราไม่ได้ซื้อเสียงมาอันนี้รู้สึกภูมิใจมากกว่า
ก็ท่านชวนก็เคยบอกไงว่าถ้าซื้อเสียงโกงเลือกตั้งมา
ไปอวดโจรได้อวดใครไม่ได้ ซึ่งผมเองก็ต้องอยากอวดกับคนดี อืม
ผมไม่อยากไปอวดกับเพื่อนว่าเฮ้ยมึงซื้อเท่าไหร่
ซื้อมาหกสิบล้านกูซื้อมาร้อยล้านผมดูแล้วมันโจรกับโจรคุยกัน
คุณหมอระวี พลังธรรมใหม่อยากได้สักกี่คนฮะ
พลังธรรมใหม่ตั้งเป้า อย่างนี้นะฮะเราตั้งเป้าว่าคราวหน้า
เราจะพยายามทำให้ได้หนึ่งถึงสามเสียง หนึ่งถึงสามเสียง
เหตุผลก็คือในสมัยคุณชูวิทย์นะฮะสมัยก่อนคุณคุณชูวิทย์หาเสียง
เฉพาะในกรุงเทพกับช่องสามเป็นหลักเนี่ยยังได้หนึ่งล้านคะแนน
แต่ว่าพอถึงสมัยนี้มันต่างกันเพราะว่าทุกพรรคมีระบบออนไลน์หมด
เราก็มีฐานต่างจังหวัดพอสมควรและถ้าเกิดระบบอำโน่เราเกิดได้ผล
เราก็จะมีเครือข่ายของแต่ละพักที่จะมาร่วมกับเรา ดังนั้นเราก็ตั้งเป้า
อยู่ที่หนึ่งถึงสามเสียงก็คือประมาณสามแสนกว่าถึงหนึ่งล้านคะแนน
นี่คือเป้าที่เราคิดว่ายังอยู่ในวิสัยที่เราอาจจะไปถึง
เป็นการตั้งเป้านะแต่เราไม่ใช่ตั้งเป้าเป็นสิบคนอันนี้
อันนั้นเป็นการตั้งเป้าแบบเพ้อฝัน
เพราะเรารู้ว่าทุกพักมันต้องแข่งขันกันหมดนะครับ
เวลาเข้าไปในสภา ทำอะไรให้ประชาชนได้บ้าง
ทำหลายอย่างคืออย่างอย่างที่ผมทำใช่ป่ะ
ผมเสียงเดียวตอนเป็นปีหกสองใช่ป่ะ
ก่อนที่ถูกให้ออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระเนี่ย
คือผมอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการยับยั้งการจัดซื้อเครื่องบินการบินไทยอืม
แล้วผมขู่บอร์ดทุกบอร์ดดำเนินคดีหมดกระทั่งนายก

เมื่อซื้อไม่ได้เสร็จปุ๊บภายในครึ่งปีโควิดมาเจ๊งเลยไหม
ก็อย่างน้อยก็ประหยัดงบประมาณไปได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้าน
โดยที่การบินไทยไม่ต้องขอรัฐบาลกลางไปกู้เงิน

มันอยู่ ที่ มัน อยู่ที่หนึ่ง เสียงเนี่ยมันสำคัญมาก หรือว่า สองคนสามคนแล้วทำอะไรไม่ได้
ถ้าหนึ่งเสียงมีศักยภาพ แล้วมีสมองเนี่ย อืม

ผลงานของพรรคพลังธรรมก็มีมาโดยตลอด
พลังธรรมถือหลักก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริต
เพราะฉะนั้นพลังทำเข้าไปเนี่ย
เราต่อสู้เรื่องค่าโง่ต่างของประเทศ
งั้นต้องเสียสองหมื่นสี่พันล้าน
หรือเรื่องค่าโง่อื่นอื่นเรื่องรถไฟรางคู่
เรื่องอะไรเนี่ยพลังธรรมก็เป็นจุดเป็นจุดที่เราเคลื่อนไหว
เราที่เป็นหมอเราก็ได้มีการเคลื่อนไหว
เรียกร้องให้มีการดูแลเจ้าที่สาธารณสุข
จนกระทั่งมีการบรรจุข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขถึง สี่หมื่น กว่าอัตราครับ อันนี้ก็เป็น ครับ
ผมเห็นคุณหมอพูดในสภาแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขขยับเลย
ผมก็ถือว่าพี่หมอก็ถือว่าคุ้มกับการเป็นสอสอในสมัยนี้
แล้วก็สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือการฟ้องนายกรัฐมนตรี

ผมฟ้องทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินฟ้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ฟ้องศาลปกครอง
รอคำสั่งคุ้มครองเพื่อไม่ให้ขายที่ดิน
เนี่ยเพราะว่าเจ้าสัวเขาอยากให้ขายที่ดินเนี่ย
พับไปแล้วถูกป่ะนั้นผมก็ฟ้อง

เพราะว่าเป็นฝ่ายเดียวกับลุงตู่เราไปแตะเขาไม่ได้
ตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน ก็เลยฟ้อง ทีนี้ เป็นฝ่ายค้านมาสามปีแล้ว ฟ้องได้

ขอทำความเข้าใจว่ากล้วยคืออะไร
ก็คือเงินภาษีประชาชน

แล้วก็ไป ทำเป็นเงินทอน

ไม่รู้จะเอากล้วยมาจากไหน

แต่ว่า พักเล็กเนี่ยเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ พรรคเล็กเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อก็คือมีการกล่าวหาพักเล็กกินกล้วย ขอกล้วยไม่หยุด
อะไรต่าง มีอยู่เสียงเดียวเดี๋ยวมาแจกกล้วยรับกล้วย ซึ่งเราอยู่ในสภาทุกคนรู้ครับ
ไม่ไม่มีใครกล้ามาเถียงผม พักใหญ่ๆอะยิ่งกว่าอีกเยอะครับ
คุณมงคลกิจ ผมยังมีการอย่างนี้ครับพักผมเป็นคนเสนอว่า
นโยบายพรรคของเราคราวหน้าเอางี้ไหมประกาศเลยเราจะไปจัดการโจรห้าร้อยในในสภา
ถ้าใครทุจริตคอร์รัปชันพลังธรรมฟันทันที ทั้งในสภาและนอกสภาอย่างนี้นะครับ

คือกล้วยเนี่ยก็คือผลประโยชน์จากค่าคอมมิชชั่นของโครงการรัฐบาล
ไม่ได้ว่าให้พักเล็กมารับเงินทุกเดือนทุกเดือนเพื่อให้อยู่ร่วมรัฐบาล
คือโครงการของรัฐบาลก็คือเงินภาษี
เงินภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลไปกู้มาในอนาคต
มาทำจัดซื้อจัดจ้างเราเอาค่าคอมห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เราเอาเงินเหลือเนี่ยมันก็มาแจกจ่ายให้สสเนี่ยไปลงพื้นที่กัน
แล้วก็แจกจ่ายให้สอสอไว้ซื้อเสียงล่วงหน้า อันนี้คือคือคนที่เป็นรัฐบาลไม่ได้บอกว่าใครนะ ไม่ได้บอกว่าใครใครมีพฤติกรรมยังไงก็ไปว่ากัน
อันนั้นคือเงินส่วนหนึ่งคือเงินภาษีที่ไปกู้เข้ามา

อีกเงินอีกส่วนหนึ่งคือเงินใต้ดินคือเงินดำ
เงินสวยสวยบ่อนการพนันปกติบ่อนการพนันออนไลน์
สวยแรงงาน สวยสารพัดสวยเนี่ย

แต่ผันเข้าไปอยู่ตามพักการเมืองต่าง

แล้วก็เอามาเอาเงินพวกนี้มาซื้อเสียงประชาชนอีกทีนึง
เพื่อได้อำนาจรัฐมาอีกทีนึง

ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าผมฝ่ายค้านมาสามปีแล้ว อืม

สิ่งแรกที่คาดการณ์พอเป็นระบบหารร้อยเนี่ย
อันแรกคือพรรคเพื่อไทยน่าจะคะแนนอันดับหนึ่ง

ครับคะแนนน่าจะอยู่สองร้อยบวกลบ
ถ้าเขาไม่ประสบผลผลสำเร็จ

พอหารร้อยปฏิริษีเขาจะได้มาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนเป็นอย่างน้อย
แต่ก่อนเขาได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องสี่สิบเกือบห้าสิบคน

แล้วก็ทิ้งอันดับสองขาดลอยด้วย

อาจจะมีโอกาสเป็นรัฐบาลแค่ หกสิบเปอร์

ก็ ลุงตู่กลับบ้านรอหนึ่ง

เพื่อไทยก็อาจบางทีอาจจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวก็ได้

เอานิรโทษกรรมทักษิณกลับบ้านนะ
ถ้านิรโทษกรรมทักษิณกลับบ้านตุลาก็โดนยึดอำนาจ
ตุลาหกหกแล้ว
แล้วพักไทยศรีวิรัยอยู่ตรงไหน
ก็ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมก็ไปร่วมกับเพื่อไทย

ห้ามนิรโทษกรรมเอาทักษิณกลับบ้าน

ถ้าไม่ใช่เพื่อไทยไปไปพรรคอื่นได้ไหม

ก็ต้องดูว่าประชาธิปัตย์ก็ได้ใครก็ได้
เพียงแต่ว่าก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ย

แล้วเราก็เอานโยบายของเราไปแทรก
เอาจริงแล้วอยากเป็นรัฐบาลหรืออยากเป็นฝ่ายค้าน
คือทำได้สองแบบอะปีก็คือ
เอาง่ายๆเป็นสสสมัยแรกอะ
พี่ๆสสหลายๆคนเขาบอกให้เป็น ฝ่ายค้าน อ่า อืม

สมัยหน้าก็ถือว่าเรามีประสบการณ์เรื่องการเป็นฝ่ายค้านสามปีแล้วใช่ป่ะ
ต่อไปก็เป็นประสบการณ์การเป็นฝ่ายรัฐบาลบ้าง

แต่ถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วไม่ได้ตำแหน่งบริหาร

เพราะว่าถ้าเป็นสส ถ้าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ย รัฐมนตรีอะไรพวกนี้เหรอ

เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเรายังสามารถที่จะท้วงติงอภิปราย
แล้วก็บีบเขาได้แล้วก็ให้เขาทำตามที่เราต้องการได้

ลังทำพร้อมจะเป็นทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล
อยู่ที่ว่าใครเป็นรัฐบาล

ว่าจุดยืนพลังธรรมปกป้องสถาบัน
ต้องอยู่ข้างที่ปกป้องสถาบันเท่านั้น

หมดเวลาครับพรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่ง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป